ยอดอาวุธเพชรรัมโบ้ปะทะเพชรนรินทร์ศักดิ์ธานีเสถียรมวยไทยยิม
และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมัน ลุ้นกันได้ยาวๆ กับมวยไทย ห้า ยก
พบกับมวยคู่เอกเทพนรงค์สิทธินายกสุริชัยปะทะเพชรวินิตปอสุวรรณ
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง